เคยเสียตายที่สุดเพราะว่านัดจริงไหมคะ?
ผู้ชายดึงขาหนูไปแบบฟูบอย่างนี้เลย
เป็น ใจกูแบบ
ย
เคยหนักสุดเคยแบบที่แบบว่าพิษดารล้านโลกมาก
เขาชอบทาแป้ง ความแล้วโปะหน้ากูกูไม่อะไร

อีดอกเหมือนคนเล่นเป่าแป้งอะ
กีฬาสีอะข่าวมาก
ขนตรงขนตากูเป็นกองแบบลืมไม่ได้เลย

แต่ถ้าเป็นหมาเป็นลาบเป็นก้อย

มันลอยยามาตั้งแต่หน้าประตูบ้านเลย

หนูเชิดเลยหน้าหุ่นสับทำมาขนาดนี้ดอกหิวกูหน่อย
นี่คือเป็นการหาประสบการณ์ใหม่แล้วยังไงอะหล่น

อุ้ยอุ้ยแหละแสบจะตาย